ไม่ถามไม่ถ่ายไม่ลงมาดูไม่ใส่ใจสักนิดเลย

คุณผู้ชมไปดูคลิปกันคุณผู้ชมจะเข้าใจฮะ

ก็เขียนว่าสพพระสมุทรเจดีเปิดไฟวับวาบอยู่ในชุมชน
และทีนี้ถนนมันแคบไงในชุมชน

สุดท้ายชนบ้านชาวบ้านเหยียบมิเตอร์น้ำหลุดไม่เปิดกระจกถามสักคำ

แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมฮะ

เขาถอยถอยถอยถอยจะกลับรถจ้า

เปิดไปก่อนฮะมันมีถอยสองจังหวะ

ดูซิว่าตำรวจจะลงมาไหมนะครับ
ขับกลับรถอีกสักนิดหนึ่ง

ขอดูคลิปยาวทั้งคลิปเลยได้ไหมฮะ
จริงคลิปยาวคลิปนี้จะเห็นตั้งแต่ต้นนะว่า
ตำรวจหักหัวมาทางถนนฝั่งมุมกล้องนะครับ

พอชนเสร็จก็เดินหน้าไป
เอายังไงดีเอาคลิปขอดูคลิปเต็มหน่อยนะครับ

ขยึกขยักอยู่สองรอบจนกระทั่งชนไป
ชนเสร็จเดินหน้าครับเดินหน้าแล้วถอยแบบเฉียง
ไม่เปิดกระจกไม่ลงจากรถแล้วก็ขับไปเลย
คุณผู้ชมฮะเห็นเด็กที่นั่งอยู่ม้าหินได้ไหม
ตกใจเอาพี่พี่ไปไหนครับพี่ไปไหน

หักออกขวาถอยอีกสักนิดนึงและจากนั้นรถตำรวจไปเลย
คุณผู้ชมฮะเห็นป้ายไหมครับว่าข้างเขาเขียนว่ารถตำรวจของสพไหน

จังหวัดสมุทรปราการนะครับเขาบอกว่าถอยหลังชนรั้วบ้านของชาวบ้านนะฮะ
จนบ้านเนี่ยกระแทกแบบนั้นท้ายรถยังยุบเลย
แหมคุณหรือว่าเสียงตึ้งที่เราได้ยินมันจะได้ยินเฉพาะแค่ในกล้องวงจรปิดในตัวรถ
อาจจะแบบ เหรอ ยังไม่พอนะเขาบอกว่าเหยียบมิเตอร์น้ำก็หลุดนะฮะ
ไม่เปิดกระจกลงมาถามมาถ่ายไม่จอดรถดูด้วยซ้ำเลยนะครับ
เนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้นะฮะคลิปนี้แชร์กันอยู่ในหลายเพจดังนะ
แล้วก็มีเพจหนึ่งก็คือเพจสายไหมต้องรอดก็ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ
มีชาวบ้านถามมาบอกว่าเราจะเอาผิดได้ไหมคือไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายเลย
ทั้งที่รถตำรวจชนรั้วประตูร้านของเราจนท้ายรถบุบเหยียบมิเตอร์น้ำหลุด
ไม่เปิดกระจกถามและไม่จอดรถลงมาดูแบบนี้ไม่แน่ใจว่าชนแล้วหนีหรือเปล่า
ตอบให้เลยได้ไหมเอาผิดได้ค่ะ ใช่ ว่าเอาผิดได้ใช่ไหม
เออนะครับทะเบียนรถและสพเห็นชัดขนาดนี้มีคำแก้ตัวอะไรไหมคะคุณ
อันนี้ในเพจเขาก็ถามต่อจากที่ชาวบ้านถามมาว่านี่ชนแล้วหนีหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราไปที่ร้านค้าที่เกิดเหตุนะครับไปเจอเจอใครคุณ
ตำรวจที่เป็นคนขับรถคันนี้ของสพพระสมุทรเจดีพอดีพอดีเลย
เจ้าตัวชี้แจงบอกว่าวันนั้นขับมากับเพื่อนตำรวจครับ
จุดชุมชนนี้คือเป็นถนนที่ค่อนข้างจะแคบนะครับ
ซึ่งก็เดินรถมาเดินตรงมาเนี่ยฮะ

แล้วก็ถอยกลับรถตรงจุดดังกล่าวเป็นประจำ

ฝั่งขวามีม้าหินอ่อนที่เด็กนั่งอยู่

ฝั่งหน้าบ้านตรงข้ามมีรถสีดำจอดอยู่
ธรรมดาอาจจะ ขวามีรถดำ

ขวารถดำซ้ายเป็นอะไรนะม้าหินอ่อน
ธรรมดาจะมีม้าหินอ่อนอันนี้รู้อยู่แล้วฮะ

เพราะฉะนั้นมันจะโค้งออกไปได้เลยถูกไหมถ้าเกิดช็อตนี้
ก็เลยใช้เวลาถอยอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ

โดยไม่รู้ว่าถอยชนประตูแล้วก็เหยียบมิเตอร์น้ำของชาวบ้านนะครับ
รู้อีกทีก็ตอนที่เจ้าของบ้านโทรมาบอก
จึงได้ให้เจ้าของบ้าน ช่วยตามช่างมาซ่อมก่อนนะฮะ
แล้วก็ตีราคามาว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ถึงจะชดใช้ชดใช้คืนให้นะครับ
กระทั่งมาเห็นในข่าวนะฮะ

มาขอโทษคุณป้าเจ้าของบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งคุณป้าเองก็ไม่ติดใจเอาความนะ
ฟังเสียงตำรวจหน่อยฮะตำรวจยืนยัน

ก็วันนั้นเราคุยเรียบร้อยแล้วก็โอเคหมดแล้ว

ขอบคุณขอบคุณป้าที่ไม่เอาเรื่องไม่อะไร

ตำรวจเขาต้องอยู่คู่ชุมชนตรงนี้อยู่แล้วนะ
ถ้าเขาขอโทษขอโพยยอมรับความผิดชดใช้ค่าเสียหาย

ถ้าไม่มีรถขวางผมก็ขับสบาย

นี่เขาเป็นระบบเก็บเสียงคุณไม่รู้อะไร
พอมันเกิดอะไรข้างนอกก็ไม่รู้ว่าข้างในชน

เขาอาจจะขับรถไปอีกนิดนึงไม่ถึงร้อยเมตร
เมื่อกี้ชนนี่นะเดินมาคุยกับคุณป้าดีกว่า

แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ท้ายที่สุดป้าเจ้าของบ้าน
เขาโอเคแล้วไง เขาโอเคเขาให้อภัยไปแล้วนะฮะ